เขาบอกว่ามีนักร้องเสียงนุ่มนะคะ
ก็ดิดกีต้าเพลงดังแต่ชื่ออาจจะไม่ดังค่ะ
เพิ่งย้ายค่ายไปนัดนะคะพิตตี้

ถูกแล้วพิตตี้ก็มาเล่าสู่กันฟังไงว่าโอ้โห
เขาแบบเห็นเสียงนุ่มทำไมโหดแบบนี้นะคะ
สรุปก็หวยไปลงที่น้าเอ๊ะจีรากร

แต่ว่าอักษรย่ออแล้วเพิ่งย้ายค่าย

รวมไปถึงในแวดวงเนี่ยมันมีแบบนี้ไหม
ไปฟังนะคะคำเฉลยจากคุณเอ๊จิรากรเลยดีกว่าค่ะ

แต่เห็นพี่พี่ปูแบ็คเฮดขึ้นอยู่นะพี่
บอกว่าให้มันมีแรงก่อนเถอะพี่ปู

เรื่องหมอกับเรื่องพวกนี้ไปนานแล้วพี่

แวดวงเรานะฮะก็รู้รู้กันอยู่
มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง

ว่ามี จริง เนาะ โอ้ พูดมาขนาดนี้ แสดงว่ามี

ไม่ด้วยความว่าหลายคนมองว่าพี่ปูเนี่ย

เขามาคอนเสิร์ต ไทยรัฐ ได้อยู่ ฮาไป โอ้

ก็รอดูนะคะว่าใครเสียงนุ่มคุณเสียงนุ่มหรือเปล่า